ขวัญภาวะไม่กล้าออกจากบ้าน

มันมาในหมู่บ้านไม่กล้าออกไปไหนเลยครับ

ไม่ใช่นะไม่ได้ไปถ่ายกลางสี่แยก

ชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้นเขาถ่ายติดเอาไว้ได้
และไอ้แสงเนี่ยมันมาพร้อมกับหัวและไส้

มันลอยไปลอยมาอยู่ในหมู่บ้านไงคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเห็นแล้วมันแบบน่าตกออกตกใจนี่ภาพนี้
อันนี้เหมือนนะ เออเพราะว่ามันเป็นยวงแบบนี้

เป็นยวงเป็นพวงเลยคุณชิสาค่ะ
น้องใบตองเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นที่ตำบล

ความหวาดผวาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากส่วนแม่ลูกอ่อนที่ผมพูดถึงก็คือคุณวีนาอายุยี่สิบเอ็ดปีเธอเล่าว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาคลอดลูกเนาะแล้วก็นอน
พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลได้สามวันกลับบ้าน แพทย์บอกกลับบ้านได้แล้วกลับมาที่บ้านนั่นแหละเป็นเรื่องเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเธอบอกว่าเธอทิ้งผ้าอนามัยเปื้อนเลือดจำนวนมาก อืม
คืนแรกนั่นแหละที่กลับมาบ้านเจอแล้ว
เจอเรื่องชวนหลอนในช่วงตีสอง
ลูกน่ะร้องฮะร้องไห้
ตื่นขึ้นมาเธอเองก็ลุกขึ้นมา
กะจะไปดูลูกหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วเธอบอกว่าอุ้ยน่ากลัว
เพราะมันคล้ายกับดวงไฟที่เธอ
เคยคิดจินตนาการไว้ว่ามันคือ คือ

เธอบอกว่าเธอเห็นเป็นรูปร่างจริงนะแล้วเป็นผมขาว
สลับดำ ตานี่จ้องเขม็ง แถมยังแยกเขี้ยวใส่ แบบนั้นเลยน้องใบตองแล้วที่เห็นมีแต่หัวกับไส้ อ่า ไว้ เฮ้ย

ไม่ได้ถ่ายติดอย่างเดียวไงเขาบอกว่าเขาเห็นไอ้แต่ภาพที่ถ่ายมันออกมาใน
คุณช่วยช่วยจันเทศอายุแปดสิบสองปีบอกว่าก็เคยได้ยินอยู่เหมือนกันแล้วอยู่ที่นี่มานานแล้วแหละแล้วยังไงล่ะค่ะ
ไอ้คืนที่เกิดเหตุหลานสาวตะโกนโหกเวกโวยวายว่ามีบางสิ่งบางอย่างลอยหน้าบ้านคล้ายกระสือ
ชาวบ้านหลายคนพยายามถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็ได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะ
แล้วตัวยายช่วยเนี่ยบอกว่าเกิดมาแปดสิบกว่าปีไม่เคยเจอ
แต่ตอนนี้ไม่กล้าออกจากบ้านแล้วปกติต้องไปปักเบ็ดหาปูหาปลากลางทุ่งนา
ส่วนอีกหนึ่งคนมายืนยันเรื่องนี้คุณวิเชียนดวงเกตอายุเจ็ดสิบปี
เจ้าของเล้าหมูบอกว่านี่ตามมาเลยวิเชียนเจอบ่อย

เจอกระสือเนี่ย สองครั้งสองคราให้แล้ว
ขนลุกเลย เอออย่างนั้นเลยเขาบอกว่าตีหนึ่งตีสองนั่นแหละช่วงเวลาทำการของกระสือ
เวลาออกมารู้ได้ไงเขาบอกว่านี่เสียงหมาเสียงหมูหมูที่เลี้ยงเอาไว้ได้แล้ว

ประมาณนั้นแล้วมันประสานเสียงกับเป็ดอีกเป็ดก็ร้องด้วย

กราบถือกราบกระถือ
หมูแล้วอุ้ยกระสืออุ้ยกระสือ เอ้า สือสือสือสือ หมาหมาเห่ายังไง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

เขาบอกเขาเขาใช้พยายามใช้เสียมไล่ตีแต่กระสือมันหนีไปได้
ว่าอย่างนั้นนะแล้วคุณวิเชียนยังบอกอีกว่า
กระสือตัวนี้มันยังคงวนเวียนอยู่ในหลายตำบล
ในคุ้งน้ำระแวกนี้ถามว่ามีคุ้งไหนบ้าง
นี่บ้านเบิกบ้านคอยบ้านสี่คลองบ้านตลาดท้ายตลาดอะ

ก็คือมีคนเจอกระสืออยู่ห้าจุดตรงนี้
แล้วตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้
ไม่กล้าออกไปไหนมาไหนตอนกลางคืนแล้ว

จริง อะไอ้เรื่องนี้บอกตรงพิสูจน์ไม่ได้แต่ก็มีบาง
คนบางท่าน หมอปลา มือปราบสัมภเวสี เขาชอบ เรื่องแบบนี้ใช่ไหมล่ะผมอะยังไม่รู้หรอกหมอปลาว่ายังไงแต่ผมพูดเนี่ยแนะนำแล้วกันเป็นไปได้หมอปลาลงพื้นที่ไหมล่ะไป พิสูจน์เลย ในเมื่อมีความเชื่อด้านเนี้ยชาวบ้านเขาจะได้สบายใจ เออเดี๋ยวทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วค่ะ หมอ ปลาว่ายังไงอืมเออค่ะไปหน่อยสิ ย เออก็ เป็นไป อืม
ได้เนี่ยคือเอาจริงนะ
ตามความเชื่อโบราณโบราณเขาเชื่อว่ากระสือเนี่ยจะมากินแหละของโสโครก ใช่ไหมเขาก็เลยมาเห็นแถวแถวบริเวณที่กองขยะตรงนั้นน่ะ อุ้ยอ่าน่ากลัวเหมือนกันมันเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม เออ นั่นไง